สวัสดีครับได้เวลามารับชมข่าวภาคดึกนะครับมาสรุปข่าวเด่นรอบวันกับไทยรัฐเจาะประเด็นพบกับผมทัศนัยโค้ทองพร้อมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับเราไปเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อนนะครับที่ฉะเชิงเทราครับรถกระบะกำลังจะเลี้ยวออกจากซอยไม่ทันมองนะครับว่ามีรถบรรทุกนั้นขับมาทางตรงก็เฉี่ยวชนกันจนทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับไปตามถนน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะขับออกมาจากซอยชะลอเพื่อเลี้ยวขวาจึงหยุดรถก่อนที่รถกระบะจะขับออกมา
การนี้เกิดขึ้นบนถนนจรัญญานนท์ในพื้นที่หมู่ สิบ
ตะบนบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำให้รถกระบะสองคันด้านหน้าพังเสียหาย
เพราะดีที่นายหวนวัฒนสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แกออกถึงนี่ผมเปิดไฟฉุกเฉินจอดแล้ว อ่า
ผมก็คิดว่ารถพ่วงเขาจะจอด
แล้วโผล่หน้าออกมารถพ่วงเขา ชนเลย
ตำรวจสพบางประกงนำตัวคนขับรถทั้งสามคัน
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ที่จังหวัดกระบี่ตำรวจสภ.ลำทับเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายขอนพออุทยานช้าง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลดินอุดมอำเภอลำทับ
ที่เกิดเหตุพบนายบรรจบพิมพ์ศักดิ์อายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านหมู่สองตำบลดินอุดมเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
สภาพศพมีบาดแผลตามร่างกายโดยมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ด้วย
สอบสวนทราบว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมา
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพ่อตา

เพื่อเดินทางกลับบ้านก่อนจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก
กระเบื้องมาเต็มคันเสียหลักพุ่งตกเหว

ลงลำห้วยผีปันน้ำแม่ปะในพื้นที่หมู่สอง

ซึ่งนายนพรัชชันศรีอายุ สี่สิบสาม ปี
ชาวลำพูนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสยืนยันว่า

แต่เจ้าหน้าที่พบเพียงสามคนเท่านั้น
คือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอีกสองศพ
จึงเร่งค้นหาผู้สูญหาย

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สาม กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกับครอบครัวของคนขับ
ทราบว่าขับรถออกมาจากบริษัทเพียงลำพัง
และมีความเป็นไปได้ว่าระหว่างทาง
จะมีคนขอตีรถกลับมาด้วย

ส่งให้ลูกค้าที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง

ซึ่งเป็นทางโค้งหักศอกและเป็นทางลงเขา
รถเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์ข้างทาง

จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต